ไหวไหมบอกเออมันก็ดีขึ้นแล้วล่ะ

นี่ไงเขาบอกอย่างนี้ทริปนี้เนี่ยนะเขาไปถามนี่เลย
วุ้นเส้นเขาบอกทริปนี้เราแพลนเอาไว้นานแล้ว

ทริปนี้จะมีชาคริสกับวุ้นเส้นจูเนียร์ไหม ยัง อืม

ตัวชาคิดเองก็ถ่ายละครไม่เสร็จนะ

แต่นางดูสดใสนางสดใสขึ้น

ผมก็สดใสอย่างนี้ทุกครั้งแล้วครับ

เห็นเพื่อนเนี่ยลงรูปเยอะแยะเลยทำไมของเราอะ

ก็เห็นว่าเพื่อนลงรูปเขากับวุ้นเส้นเยอะแยะแล้ว
ในไอจีของสองคน
ก็เลยไม่ได้ลงรูปในลักษณะแบบนี้ไง

แต่ว่าได้ข่าวว่าเพื่อนช่วยเป็นกาวใจไหม

แต่ว่าพอเห็นเราเนี่ยนั่งกอดกันจับมือกันก็จะแซวซะมากกว่า

จริงก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีปัญหากันจริงถูกไหม

แล้วหลังจากนั้นตอนนี้ก็สถานการณ์ดีขึ้น

พยายามพี่มดถามไว้ว่าคืนนี้ที่จะบินไปญี่ปุ่น
อุ๊ยอ่านข่าวอะไรกับพี่เหรอวันนี้

แบบว่าพี่จะไปอานิมูลกับญี่ปุ่นอีกรอบไม่ใช่เหรอ
เออก็ว่าแล้วข่าวอะไร

นี่เราก็เลยไปถาม
แต่เสียงหล่อนกระแดกกับวุ้นเส้นเยอะนะแองจี้

พูดได้เต็มปากไหมว่าจะชัดเจนมากขึ้น

แค่แต่ว่าวุ้นเนี่ยไม่รู้ว่า